มาดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะถูกแชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย
เป็นการทำโทษเด็กแว้นห้าคน
แต่ว่าทำโทษเนี่ยทำโทษแบบเป็นการตักเตือนเฉย
เพราะว่าถือว่าเป็นการกระทำความผิดสถานเบา
แล้วก็เป็นการกระทำผิดครั้งแรกด้วยนะคะ
ทำโทษเบาที่บอกว่าเบาก็คือการวิดพื้น
และหลังจากนั้นก็ปล่อยตัวไป
ข้อหานี้ก็คือเขาไม่สวมหมวกกันน็อก
ซึ่งตำรวจเขาตั้งด่าน
ตั้งด่านเกี่ยวกับเรื่องของวินัยจราจรอยู่นะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเลยค่ะ
แล้วก็มีคนถ่ายคลิปนี้เอาไว้แล้วก็แชร์ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
โดยเฉพาะเฟซบุ๊คของกลุ่มต่างในเมืองเลย
คนที่อยู่ในภาพนี้เป็นนักเรียนวิทยาลัยการอาชีพปากปูน
อำเภอวังสะพุงห้าคนขี่กันมาคนละคัน
ซึ่งถูกตำรวจสพหนองย่าปล่อง
ตั้งด่านกวดขันการจราจรนะคะ
หน้าบริเวณโรงงานน้ำตาลมิตรภูหลวงถนนมริวัล
เขาถูกจับในข้อหาไม่สวมหมวกกันน็อกค่ะ
ทำโทษวิดพื้นไปสิบครั้ง
แล้วก็ตักเตือนด้วยก่อนที่จะปล่อยตัวไปนะคะ
ก็พอถูกแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียคลิปนี้นะคะ

ก็บอกว่าตำรวจสองนายแทนที่จะจับ
แล้วก็มีการปรับหรือว่าเขียนใบสั่งอะไรต่าง

ว่าหลังจากนี้ต้องไม่ทำแบบนี้อีกเพราะว่าผิดกฎหมายนะคะ

นายเก่งกล้าแก้วสิรินะคะ
เป็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิกู้ภัยสว่างคีรีธรรมจุดโคกขมิ้นเล่าว่า
ตัวเองเป็นหนึ่งในห้าคนที่ถูกสั่งให้วิทพื้นสิบครั้งนี่แหละ
ยืนยันว่าเป็นข้อหาสวมไม่สวมหมวกนิรภัย
แล้วเขาก็บอกว่าตำรวจทั้งสองนายรู้จักกัน
เพราะว่าเขาเป็นกู้ภัยไงคะ
ตำรวจในพื้นที่กับกู้ภัยในพื้นที่มักจะทำงานร่วมกันอยู่แล้วนะคะ
แต่เขาก็บอกว่าการที่รู้จักกันก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นข้ออ้างว่า

ตำรวจไม่ได้พูดคุยเหมือนทำความรู้จักกับเขา
คือรู้ปุ๊บไม่สวมหมวกกันน็อกทำโทษวิธีนี้ดีกว่าดีกว่า
เพราะว่ายังเป็นเด็กนักเรียนอยู่เลยเป็นนักเรียนวิทยาลัยการอาชีพ

ใช้วิธีการทำโทษสถานเบา แล้วก็ให้วิดพื้นแล้วก็ปล่อยตัวไปนะคะ
ก็จะได้ไม่ทำอีกนะแค่วิดพื้นกันไปนะครับ